มีเรื่องมาให้ชาวเน็ตได้สืบกันอีกแล้วนะฮะ
หลังจากแฟนเพจเฟซบุ๊คเจ๊มอยร้อย

คู่รักต่างคั่ว

แต่ตอนนี้ดูเหมือนจะห่างกันแล้วนะ
ซึ่งคู่นี้เปรียบเหมือนโฉมงามกับเจ้าหญิงอสูร

แต่ถ้าในเรื่องคือเจ้าชายอสูรนะ

จนเคยโดนด่าว่าไม่เหมาะสมกัน

ก็เชิดหวานกันจนเป็นกระแส

ทั้งคู่เริ่มระหองระแหงคบกันไป

จะปังกลับไม่ดีขึ้น
ฮีก็มุ่งแต่เที่ยวลำพัง
เดินสายทัวร์หาแต่เงินเงินเงินแล้วก็เงิน

ก็ บ่ายเบี่ยงถามคำตอบคำเหมือนโลก จ้ะ

งานนี้ชาวเน็ตก็เลยมาบอกใบ้

ชอบการส่งไปของมดดำมาก

หนูอยู่วงการมานานเนี่ย สิบ นั่นนั่นนั่น

มาเป็นดาราได้ไงถูกไหมคะ มึงโตขนาดไปให้รถเฉี่ยวเล่นแถววิภาวดีแล้วค่อยๆมาทำรายการ แองจี้เชื่อแล้วว่าอยู่วงการมานาน
จริงนี่แหละคือตัวของการสอนวงการบัน
ตัวรอดเป็นยอดดีจริง เหมือนกับคนเรา

แองนี่แบบว่าเนาะ คุณแม่เอาจริงๆการที่จะมาเป็นดาราได้มันก็ต้องมีความสวยงามต้อง

ต้องมี character Character แล้วกันความสวยงามกูยังไม่มีเลยฉันจะมี character อะ เออ โอ้คุณแม่เกิดมาได้ไง ไฮโซบ้านนอกไม่กินแต่ไข่เจียวไม่
อย่างอื่นหนูจำได้ โอ้ดังมากนะ แต่คราวนี้คู่นี้ก่อนเราอย่าเพิ่งไปดังมากสมัยนั้น
เอาหน้าบัตรนาวก่อนเอาหน้าบัตรนาวก่อน

ใช่เหรอ ถ้าเขามีข่าวเลิกกัน ถ้าคบกับพี่เจเจตนาพี่ลาล่า ลาล่าเหรอ

ก็ตอบใช่ไหมคือหลังล่าสุดก็ช่วง
นางจะมีช่วงหนึ่งที่ ไปไปไหน เดี๋ยวฉันดูเล็กลาล่าก่อน ไอจีลา

แบบด้วย ใช่ เป็นนายแบบ เล็กเจษฎา เด็กกว่าไหมเด็กกว่าไหม
ลูลูหรือลาล่า ลาล่าเนาะ ลาล่า นี่ไงลาล่าบิ๊ก
คนนี้คือคนที่ชอบพูดเป็น ทั้งหมดทั้งมวล
ตั้งแต่ตั้งแต่นาทีที่สี่สิบเจ็ดถึงตอนนี้นาทีที่ห้าสิบ

แองจี้แองจี้ แองจี้ ไอ้ลาล่าหรือลูลูที่มันมีแฟนเป็นเล็กเจษฎา ใครนะ

ลูลูเนี่ยที่ชอบพูดภาษาเพื่อนบ้าน อ่า

นี่ไงนี่ไงนี่ไงนี่ไงฉันเจอแล้วไม่ลบไม่ลบไม่ลบนี่ไงนี่ไงนี่ไงนี่ไงนี่ไง นี่ ไหนสิ

แต่ล่าสุดเขาโพสต์แล้วนะว่าขอห่างกันสักพักนะ

เออนี่ไงมี
เขาชอบโดนบูลลี่ว่าเขาอ้วนเขาแก่อะไรอย่างนี้
ไม่แต่นางผอมลงแต่ช่วงนี้นางนี่อ๋อ
ไงนางก็มาออกรายการนี่ไงนางมาออกรายการด้วยกันอยู่เยอะอยู่

คุณแม่เอาตรงนะคือความสวยงามความหล่ออะไรตัดสิน
มันอยู่ที่ รสนิยม ถูกไหมแม่ ไม่ได้หรอกเขาถูกใจ

ถูกไหมสมมุติถ้าเกิดอย่างพี่ผัดมองว่าสวยอย่างนี้

ความสวยงามอยู่ที่เราจิตปุจิตปรุงแต่ง มันแอบด่าเราเนอะ
มันแอบด่าแล้วนะ มันไม่แอบด่าเขาไม่จริง แปลไม่ออก
แม่ แปลสิฉันแปลไม่ออก แองจี้ ผัดไทยน้ำตารื้น ไม่หนู

เป็นชาวชาวแบบ เอ อี ซี อะไรอย่างเงี้ย ก็คือ เออาเซียนเรานี่ไง มันคนเราไม่ชอบไม่เหมือนกัน คืออะไร เอ อี ซี เพื่อนบ้านเพื่อนบ้าน

แต่ถ้าแนวตีตีชอบชอบ ผู้ชาย เออ